ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะช่วยไม่ได้คนมันโสดและเนื้อหอมหนุ่ม
ก็มารุมมาตุ้มอยู่รอบตัวไม่ใช่ของ คุณอ้ำพัชราภา
แต่หลายคนยังสงสัยยังคาใจกันอยู่ว่าไปทริปนี้ทีก็มีหนุ่มคนนี้ที
อีกทริปนึงเนี่ยก็มีอีกคนนึงแล้วตกลงคนไหนตัวจริง
เดี๋ยวไปถามตัวแม่คนที่สนิทมากใครรู้ไหมพี่เอสุภาชัยค่ะ
นี่ชุดพี่เอเนาะเบาปีใหม่
ใจในการจิกมุมปากของเขามากอะนี่แหละพี่เอสุภาชัยค่ะ
ผู้จัดการดาราชื่อดังนะคุณออกมาชี้แจงข่าวเรื่องหัวใจของซุปตาในสังกัดหน่อย
อย่างคุณอ้ำพัชราภาว่าบรรดาเซลงเซลปหนุ่มที่พาเรทเป็นข่าวกับสาวอ้ำเนี่ย
ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นไฮโซฟลุกที่มีภาพหลุดควงกันไปดูหนัง
แล้วก็ส่งกันถึงที่รถหรือจะเป็นไฮโซนินหนุ่มหน้าหวานที่มีภาพล้านหลา
ทริปเกาะเมาดีฟแล้วก็ได้รับการยืนยันจากปากของนางเอกดัง
ว่าทุกคนนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนเท่านั้น
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังอีกปากเสียงหนึ่งแล้วกัน

เหมือนนินนี้พี่เอว่าตัดออกไปเลยอย่างนี้ครับ
ก็เป็นน้องที่พี่เอก็รู้จักมาก่อน
แต่กับคุณฟลุ๊กพี่เอไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัว
แต่ก็คือได้พูดคุยน้องอ้ำก็บอกว่า
ก็เป็นเพื่อนอยู่นะครับผมก็เป็นเพื่อนอยู่ครับ
ถ้าเป็นคนต่อไปที่น้องอ้ำมอง

พี่ว่าอ้ำต้องคิดคิดคิดเยอะแล้วก็พิจารณานานอย่างเนี้ยครับผมอย่างเนี้ย
ใช้คำว่าเพื่อนไปอีกนาน
เดี๋ยวนะพี่เอตอบว่าถ้าเป็นไฮโซนินเนี่ยตัดออกไปเลย
และพี่เอยังไม่ได้พูดถึงไฮโซฟลุ๊กเลย
คืออะไรอะส่วนถ้าเป็นคุณแอมเนี่ยเก็บไว้ก่อน
ให้พิจารณานานส่วนกระแสข่าวลุ้นรีเทิร์นอ้ำแอม
หลังจากที่พี่เอได้โพสต์ภาพของทั้งคู่ไป
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็เผยว่าจริงไม่ได้ตั้งใจจะสื่ออย่างที่ข่าวออกมาเลยนะ
เพียงแต่ว่าเป็นการรวบรวมเอาภาพความประทับใจ

แต่ว่าส่วนตัวแล้วพี่เอบอกเลยว่า
ก็แอบเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ในสถานะคนรักเหมือนเดิม

อ้ำทั้งแอมเองก็มีเหตุผลส่วนตัว
แล้วก็อยากจะให้เป็นการตัดสินใจของคนทั้งสองมากกว่าค่ะ
พี่เอก็ลุ้นนะครับเหมือนกับที่ทุกคนลุ้น

ใช่ครับแต่มันเป็นเรื่องของของคนสองคน

ช่วงที่ไปต่างประเทศหรือช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย
หรือได้ไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่า
น้องทั้งสองคนเป็นสิ่งที่น่ารักมากอย่างนี้ครับ
แต่แบบอันนี้เป็นของคนคนที่ก้าวออกมาห้าก้าวแล้วก็มองไอ้เนี้ย
ลึกใจพี่เอก็อยากให้พี่แอมกับพี่อ้ำเห็นนะ
แล้วก็แล้วก็ได้คิดนะแบบว่าเออแบบเหมือนกับเขา
เหมือนกับเหมือนเราลุ้นนะครับเหมือนกับเหมือนเราลุ้นพระเอกละครกับนางเอก
ให้เป็นแบบคู่จิ้นอะเออพี่เข้าใจความรู้สึกคนแล้วแหละ
ดิฉันก็อยากจะก้าวออกไปห้าก้าวไปมองบ้าง
แต่กลัวตกไฟ ไม่ได้อยู่กับพี่
คือพี่เอเนี่ยก็ลุ้นแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ
โตกันแล้วเนาะให้คุณอ้ำคุณแอมตัดสินใจกันเองดีกว่า

เออก็ถ้ามีคนเชียร์ เนี่ย เออก็น่าจะมีแบบมีหวังกันบ้างแหละนะเราก็ เชียร์ ค่ะ
เอาให้แฟนได้ลุ้นได้หวังกันไปก่อนแล้วกัน

เอาเป็นว่าคุณอ้ำยังไม่มีตัวจริง ยังไม่มีตัวจริง
เคลียร์สำหรับชายหนุ่มรายรอบตัวเธอทุกคนนะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ